ทุกผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่คนเขาแชร์ไว้
โพสต์เอาไว้บอกว่าไปเห็นแล้วมันก็ไม่ไหวขึ้น
ก็เลยต้องแชร์หน่อยสงสารเด็กนะครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังป้อนยาเด็ก
เด็กไม่ยอมกินยาสุดท้ายทำร้ายนะฮะ

แกเร็วขึ้น

กูบอกว่ามึงจะโดนกับเขา กูบอกว่าทำไม
อ้าว
เพื่อความสบายใจของทุกท่านด้วยนะครับเอาเป็นว่าบอกก่อนว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงไปช่วยเหลือดูแลเด็กคนนี้แล้วนะฮะ

ก็เลยต้องถ่ายภาพนี้แล้วก็
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โคราชนะครับ โดยเจ้าของโพสต์นะฮะที่โพสต์คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูแค่ภาพนิ่งแล้วนะ นะคือ ค่ะ
แต่ถามว่าเด็กชายวัยหกขวบ ถ้าเด็กไม่กินยามันก็ต้องมีวิธี
ที่มันไม่ใช่แบบนี้จริงนะจะกี่ขวบก็แล้วแต่
คือคลิปนี้ยาวประมาณหนึ่งนาทีนะครับข้อความบอกว่าเห็นแล้วขึ้นมาก
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรคุณก็ไม่ควรทำกับเด็กแบบนี้แค่ตีก็
แรงแล้ว นี่ยังทำอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วเขาก็เลย เอา
คลิปนี้มาโพสต์นะฮะเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งพิกัด
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักของเด็กในอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาเด็กอายุหกขวบ วันนี้นายธงชัยโอลานพัฒนา
ชัยในอำเภอโชคชัยนะครับ ทราบเรื่องนี้แล้วนะครับก็ประสานหน่วย
งานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุอยู่
ที่บ้านในตำบลละลมใหม่นะฮะละลมใหม่พัฒนาอำเภอโชคชัยนะครับ
ได้เจอกับผู้หญิงในคลิปคนก่อเหตุคนนี้ครับเป็นคุณยายของ
เด็กยายแท้เลยนะฮะ อายุสี่สิบเจ็ดปีชื่อนางสำรานนะครับ ก็อยู่ที่
บ้านกับผู้ที่เป็นย่าของเด็กย่าแท้เหมือนกันชื่อนางเปรม
จิตอายุห้าสิบสามนะครับ ส่วนเด็กที่ถูกตีแล้วก็ถูกลักษณะเหมือนที่
ท่านเห็นในคลิปเนี่ยอายุหกขวบนะครับวันนี้น้องไปโรงเรียน
นะฮะไม่ได้อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวฟังเสียงยายกันแล้วกันที่ยายตี
เด็กเนี่ยนะสืบเนื่องจากเด็กไม่กินยาหลานไม่กินยาเนี่ยว่า

สามคนที่นี่หนูตีแต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะ จะตั้งกล้องถ่ายคลิป
เอาไว้ไปส่งไปให้ลูกหนูดู ที่นี่ลูกก็บอกว่าแม่ถ้าแม่เลี้ยง
น่ารัก ลูกหลานก็
ป่วยไม่ใช่ว่าไม่ป่วยแล้วนะป่วยชนิดที่ว่าเขาโรงพยาบาล
ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง ก็จะทำยังไง
เวลาแม่ผ่านไปแล้วเนาะก็จะทำยังไงก็ ไม่ได้ว่าตั้งใจนั่นดอกแต่ว่าเขาเอาไปเอาหนูน่ะไปประจานทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้ คนที่ถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์เขาบอกเขาก็ไม่ได้ประจานหรอก แต่เขา ค่ะ

มาช่วยเด็กเห็นแล้วก็ทนไม่ไหวจริงๆนะฮะ ส่วนยายเนี่ยก็บอกว่าก็หลานไม่กินยาหลานก็ป่วยนู่นป่วยนี่ก็เลยไม่
รู้จะทำยังไงโมโหโอ้โหแต่ทำอย่างนี้เนี่ย หลานจะหนักกว่าเดิมนะไอ้ที่ป่วยอยู่เนี่ย
นะสรุปเธอบอกว่าเธอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับรักหลานวันนั้นเครียดโมโหที่หลานไม่กินยานะก็ตัด
เพราะว่าเออทำไมถึงทำแบบนี้นะครับส่วนย่าเนี่ยย่าบอกว่า
เห็นคลิปแล้วก็แทบนอนไม่หลับนะถึงขั้นทนดูไม่ได้
ก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วเดี๋ยวย่าจะขอหลานมาเลี้ยงเอง
ปัจจุบันเนี่ยแม่เขาเนี่ยให้ยายเลี้ยง
แต่จากนี้ไปเนี่ยจะขอมาเลี้ยงเองก็แล้วกันย่าบอกนะฮะ
ไปตามฉันก็มา มาบอกว่าไม่ต้องที่มาขนาดนี้
เพราะว่าลูกเต่าก็ไปหาเงินให้เนอะ
ให้แบบว่าก็เหมือนเขาจ้างเลี้ยงอยู่แล้วเนอะ
ก็ต้องเลี้ยงดูให้มันดีลูกก็ไปหากินก็ส่งมาทั้งนั้นแหละ

บอกว่าเอางี้ก่อนเอาเรื่องคลิปก่อน
ในอำเภอโชคชัยบอกว่าคลิปเนี้ยมันคลิปเก่าแล้ว ค่ะ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาห้าหกเดือนแล้ว

เพราะเห็นเหตุการณ์แล้วทนดูไม่ได้นะครับ
พ่อกับแม่ของเด็กทำงานอยู่ต่างประเทศ
ก็ฝากลูกชายเนี่ยให้ยายเลี้ยง

อายุได้ขวบนึงก็ต้องผ่าตัดขาที่ผิดรูปอีก
ต่อมาก็ต้องผ่าตัดลำไส้ที่ตีบอีก
แล้วก็ป่วยเป็นโรคปอดแฟบด้วย
พ่นยากินยาเป็นประจำนะฮะ

หลังจากเกิดเหตุตามคลิปนี้ไปตรวจสอบแล้ว
ไม่มีอาการผิดปกติลักษณะตื่นตนกนะ

เดียวกันเนื่องจากป่วยหลายโรคนะครับ

ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ

ไปตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลแล้ว

เพราะว่าต้องประเมินสภาพจิตใจว่ายายเนี่ย
พร้อมที่จะเลี้ยงดูหลานต่อไปหรือไม่นะครับ
ส่วนเรื่องของยายเนี่ยตอนนี้ก็ได้ให้ความรู้ให้ข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องการดูแลเด็กแล้วว่าทำแบบนี้ไม่ได้

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้ามาเป็นคนกลางช่วยดูแลให้ นะคะ